สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าต่อเนื่องมา
อย่างที่บอกครับว่า เรื่องแบบนี้ต้องก่อติด
ถ้าไม่ก่อติดไม่ติดตาม ประชาชนก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันไปถึงไหน
ประชาชนที่เดือดร้อนจากการไปใช้โรงพยาบาลเอกชนเพราะเราคิดว่าก็สะดวกดี
แต่ว่าพอมาระยะหลังๆราคา ยาราคารักษาพยาบาล
มันเริ่มแพงจนเรียกว่าแพงเกินเหตุ แพงชนิดที่ว่า รับไม่ไหว
เสียงเรียกร้องเหล่านี้ ก็พยายามที่จะส่งไปถึงผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ในที่สุด เกือบจะเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้วครับ
เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน
ซึ่งเขามีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกำหนดราคาสินค้าเกี่ยวข้องอยู่ด้วย
ฉะนั้นราคายาก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ต้องเข้ามาดูแล
เรื่องนี้เป็นข่าวต่อเนื่องมาสองวันแล้วครับ
วันแรกเมื่อวานมีหัวข่าวว่าเปิดชื่อโรงพยาบาลสองร้อยสิบสี่แห่ง
เป็นโรงพยาบาลที่มีคุณธรรมคิดระยะราคาไม่รีดไถผู้ป่วย
ข่าวนี้มาจากท่านอธิบดีกรมคุณวิชัยโภชนกิจ
พอมาถึงวันนี้ ข่าวนี้ต่อเนื่องตามมาอีก
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขเล็กน้อย
หันชื่อโรงพยาบาลคิดราคายาเป็นธรรม
หดเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง
หลังกำหนดเกณฑ์ใหม่
เอาละครับจะสองร้อยสิบสี่หรือหนึ่งร้อยหกสิบสี่แห่ง

จะได้เห็นว่า เขาเอาจริงเอาจัง กับเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ฉะนั้นมีประเด็นที่จะต้องติด

ต้องสอบถาม ต้องตามกับอธิบดีกรมการค้าภายใน
ในรายละเอียดเพิ่มเติม ว่า

เขาคิดจากราคายาที่โรงพยาบาลส่งมาให้
หรือว่าคิดจากการไปสำรวจ

ที่สำคัญต่อเนื่องมาก็คือว่า
จะทำยังไง ให้ประชาชนที่เขา ประจำ
ไปรักษาตัวประจำอยู่กับโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่ง
แล้วเขาก็เห็นว่า โรงพยาบาลนั้น
ราคายาแพงกว่า ราคาอื่น

ถ้าจะย้ายโรงพยาบาล คนไทยก็ติดปัญหาว่า
เรามีประวัติอยู่กับโรงพยาบาลนี้
รักษากันมาแต่ไหนแต่ไรคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่
คุ้นเคยกับหมอ ถ้าย้ายไปโรงพยาบาลอื่น
ที่เราเห็นว่าค่ายาเขาถูกกว่าเยอะ
มันจะเกิดปัญหาไหมว่า เอาแล้วประวัติ
ประวัติการรักษาของเราที่ต่อเนื่องกันมาเนี่ย
จะขอจากโรงพยาบาลเก่าได้ไหม
ถึงขอได้เขาจะอำนวยความสะดวกให้เราไหม
การย้ายไปโรงพยาบาลใหม่ มันจะเป็นยังไง
การรักษาจะต่อเนื่องไหมนี่คือความกังวลของคนที่เป็นคนไข้
ที่พึ่งพาโรงพยาบาลเอกชน
ฉะนั้นโจทย์สำคัญคือ ทำยังไงที่จะให้โรงพยาบาลทุกแห่ง
ลดราคายาค่ารักษาพยาบาลค่าบริการทางการแพทย์
ลงมาในระดับที่ใกล้เคียงกัน
เพื่อเขาจะไม่ต้องย้ายโรงพยาบาล

ถ้าไม่จำเป็นจริงไม่อยากทำ
เพราะมีความเชื่อว่า ประวัติเราอยู่ที่นั่น
หมอที่ดูแลประจำอยู่เขารู้เรื่องอยู่แล้ว

กรมการค้าภายในหรือคณะกรรมการที่กำหนดราคายาเนี่ย
ควรจะต้องทำก็คือ
นอกจาก ให้สีเขียวกับโรงพยาบาล
ที่คิดราคายาถูกแล้วเนี่ย
ทำยังไงโรงพยาบาลที่ราคาสีแดงทั้งหลาย

ให้มาใกล้เคียงกันระหว่างสีแดงสีเหลืองสีเขียว
ส่วนความสะดวกสบายเรื่องค่าห้องดีกว่า
เรื่องสะดวกสบายมากกว่า

เรื่องการรักษาพยาบาลกับราคายาต้องกำหนดให้ใกล้เคียงก่อน
ประเด็นที่เป็นคำตอบมาก็คือว่า

จะต้องรอ ให้ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ของจุฬาลงกรณ์
เขาไปสำรวจให้เสร็จก่อนว่า

ถึงจะเรียกว่าเป็นธรรม
ถึงจะเรียกว่า โรงพยาบาลก็อยู่ได้
หาจุดบรรจบตรงนั้นมาให้ได้
แล้วนั่นแหละถึงจะประกาศว่า
ต่อไปนี้ ราคายาของโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งต้องเป็นอย่างนี้
แต่ตอนนี้ในเมื่อ ยังไม่มีตัวเลขตรงนั้นมา
ก็เปิดโอกาสให้โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย
ตัดสินใจที่จะกำหนดราคายาด้วยตัวเองก่อน
ตอนนี้จะเห็นว่าหลังจาก กรมการค้าภายในขับเคลื่อนมาระยะหนึ่ง
ก็พบว่า ตอนนี้ โรงพยาบาลสีเขียว
ตอนแรกก็บอกมีสองร้อยสิบสี่โรง
ตอนหลังก็เหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่โรง
เอาถามว่าประชาชนจะรู้ได้ยังไง
ว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลสีเหลือง โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลสีเขียวหรือสีแดง
คำตอบก็คือว่า เขาจะมีตัวเลขเปิดเผยอยู่ในเว็บไซต์
ผมถามอธิบดีบอกว่า ถ้าคนที่เขาไม่ชำนาญเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยี
เขาไม่ได้เข้าไปในเว็บไซต์เขาจะรู้ได้ยังไงมีโอกาสไหม
ที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ย จะติดสัญลักษณ์ให้คนรู้
หรือกรมการค้าภายในไปทำสัญลักษณ์ให้เขาให้เขาได้รู้ว่าอ๋อโรงพยาบาลนี้สีเขียว
แปลว่าคิดค่ายาอย่างมีคุณธรรมไม่โขกสับมากอ้าวได้สีเขียว
พอได้สีเขียวคนเข้าไปรู้เลย เอาอีกโรงพยาบาลหนึ่ง คิดราคายาแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เอาให้สีเหลืองอ้าวคนก็ผ่านไปบอกเอ๊ะสีเหลืองก็ยังดี
เราอยู่ใกล้ๆแถวนี้เราเป็นคนไข้อยู่ที่นี่ไม่ต้องย้าย
แต่ว่าสีแดงนี่สิ สีแดงถ้าไปติดเขา แน่นอน เขาก็อาจจะไม่พอใจ
และถึงขั้นฟ้องร้อง ได้หรือเปล่าว่าไปประจานเขา
ไปประจานเขาไปติดโรงพยาบาลสีแดงให้เขา
แต่ว่าถ้าเราติดสีเขียว
แล้วติดสีเหลืองโรงพยาบาลไหนไม่มีสี
อ้าวคนเข้าใจทันทีเลยว่านี่โรงพยาบาลนี้สีแดง
คิดค่ายาแพง คิดค่าห้องแพง คิดค่าบริการทางการแพทย์แพง

ฉะนั้นตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ว่า
กรมการค้าภายใน จะแสดงสัญลักษณ์สีเขียวสีเหลืองสีแดง ได้เมื่อไหร่
เอาสีแดงยังไม่เป็นไรเอาสีเขียวก่อน
สีเขียวกับสีเหลืองก่อนเพราะว่าสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่ลักษณะประจาน
แต่เป็นลักษณะบอกให้รู้ว่านี่คือโรงพยาบาลที่ไม่เอาเปรียบประชาชน
แต่เป้าหมายสุดท้ายจริงๆ ขอให้ทางฝ่าย กรมการค้าภายในทำให้ได้ก็คือ
ให้โรงพยาบาลทุกแห่ง ลดราคาลงมาในราคาที่เป็นธรรมอันนั้นแหละคือสุดยอดของเป้าหมาย
เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอก ถ้าเราไปรักษาอยู่กับโรงพยาบาล ที่คิดราคาแพง เป็นสีแดง
เราเห็นแล้วล่ะว่าโรงพยาบาลที่นั่นสีเขียวสีเหลืองแต่เรากังวลเรื่อง การเปลี่ยนหมอ

ประวัติของคนไข้ซึ่งเดี๋ยวนี้ประวัติคนไข้ง่ายมากเลยครับ
มันอยู่ในหน้าจออยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในออนไลน์หมดแล้ว
สำคัญว่าในการขอประวัติจะได้รับความสะดวกสบายกันมากน้อยแค่ไหน
ระหว่างโรงพยาบาลเก่ากับโรงพยาบาลใหม่
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มา เอาเรื่องนี้มาขยายผลให้ฟัง
จะให้กำลังใจว่า สิ่งที่กรมการค้าภายในทำอยู่ ถูกทางแล้ว
แต่ว่าแหมขอต่อว่าหน่อยเดียวนัดหมายกันไว้ดิบดีว่า
วันหลังถ้าทำอย่างนี้เสียหายครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจารย์ติดตามต่อเนื่อง

ยังไม่นิ่ง ครับ แต่ก็ไม่ เป็นทิศทางที่ดีครับยัง ไม่นิ่งนะครับ ครับ
เป็นทิศทางที่ดีนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ที่วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้แล้วก็เรื่องของการแบ่งกลุ่มโรงพยาบาล
ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะถ้ามีการแบ่งกลุ่มแบ่งสีแล้ว
จะยังไงเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาฟ้องร้องได้นะฮะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความรู้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ